ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักช่วงนี้จะมีคนเข้ามาผัวพันชอบพอ
ขอให้ใช้โอกาสนี้เลือกคนที่ดีที่สุด
คนมีครอบครัวคู่จะคอยเป็นกำลังใจให้กัน
หากครอบครัวมีปัญหาอยู่ถือเป็นจังหวะที่ดีในการปรับความเข้าใจกัน
สุขภาพจะมีการเดินทางอย่างรีบร้อนหรือเกิดเจ็บป่วยระหว่างเดินทาง
ยิ่งการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนจะเจ็บป่วยง่ายกว่าและอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
การเงินมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องอาจต้องนำเงินเก็บออกมาใช้จ่าย
ทั้งรายการจ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือรายจ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์การประกอบอาชีพเป็นต้น
การงานการประสานงานต่างกับผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาไม่ค่อยราบรื่น
พูดอะไรมักไม่ค่อยถูกหูซึ่งไม่เป็นผลดีขอให้ออกห่างกันสักพัก